เรื่องของของกินยังมีมานำเสนออีกครับ
ไปทานก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นหม้อดินปากเวอร์
โอ้โหร้านนี้สองคนชอบของฟรีใช่ไหม
คุณนิวนาวน้องใบตองไปร้านนี้มีของฟรี

ร้านก๋วยเตี๋ยวปากเวอร์เวอร์เนี่ยนะครับ
เป็นก๋วยเตี๋ยวหม้อดินจังหวัดชนบุรี

ลูกค้าเขาพูดกันปากต่อปากว่าอร่อยมาก
แถมยังเสิร์ฟด้วยหม้อดินเผาอีกด้วยนะครับ

ลับสูตรอร่อยของทางร้าน
จะหมักกระดูกซี่โครงหมู ทุกชิ้นเออ หมักเอาไว้เลย เสร็จป๊าบพอได้ที่แล้วก็จะมาตุ๋นตุ๋นวันละหลายชั่วโมงเลยนะครับเพื่อให้หมูนั้นมันเปื่อย อืม
เครื่องเทศเข้าถึงเนื้อพอทานเข้าไปแล้วเนื้อนี่มันล่อนออกจากกระดูกเลยทันที
ซึ่งเขาก็เสิร์ฟแบบหม้อดินเผาแบบนี้
มีสองแบบก็คือหม้อดินแบบสองหู
ก็คือแบบธรรมดาราคาสี่สิบบาท
ส่วนที่มีด้ามถือเนี่ยก็ใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่ง
เป็นแบบพิเศษห้าสิบบาทครับ
และที่สำคัญเขาใส่ไข่ต้มให้ด้วยนะฮะ

ใช่แล้วแล้วที่สำคัญที่ผมบอกไป

ก็คือน้ำเก๊กหวยน้ำมะตูม
ขนมหวานเป็นของแถมครับ
เรียกได้ว่าพี่นี่ใจจริง

นี่ที่บอกว่าใจนี่ก็คือใจดีสุด
เพราะว่าคนพิการคนสูงอายุ หกสิบห้า ปีขึ้นไป
คนตกงานกินฟรีได้ด้วยนะครับ
ชอบเขียวลอดช่องนี้ใช่ไหมคุณ

ที่เป็นที่มาของคำว่าปากเวอร์

รสชาติเขาจะจัดจ้านมากเลยนะคะ

ก๋วยเตี๋ยวปากเวอร์เนี่ยจริงๆนะ ปากเวอร์จริงๆเป็น เป็น
ชื่อของแฟนด้วย อ๋อเหรอ ใช่ครับปากเวอร์นี่เขาก็คือในกลุ่มเพื่อนเขาจะเรียกกันปากเวอร์
แล้วก็มันมาตรงกับที่เราอีสานนะครับคนคนที่ กินเผ็ดที่อ่า
กินเผ็ดอะไรพวกนี้ก็จะเป่ากันปากเวอร์ขึ้นมา อ๋อเป็นแบบนี้นี่เอง
พอสดน้ำซุปเข้าไปเนี่ยนะครับมันก็จะออกอาการโว
ปักเจออะเอา ง่ายๆ ปักแบบ เออเงี้ย ร้อน ร้อนร้อนร้อนเอาก็ คราวหลังก่อนที่จะสูดน้ำซุปไปก็เป่าก่อนนะครับ
มันจะได้ไม่ร้อนมาก อ๋อเป็นชื่อคุณแฟนนะแหมรักแฟนนะเรา ที่สำคัญเป็นชื่อของคุณแฟน
เห็นไหมเขาบอกใครเชื่อแฟนเชื่อภรรยาเนี่ยได้ดีทุกคน
คุณชนะดูไว้ ถึงขั้นยกมือว่า ทำดีแล้ว ครับ เอาล่ะ
ใครที่อยากไปทานก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นหม้อดินปากเวอร์ร้านนั้นตั้งอยู่ที่ริมถนนสายหนองตำลึงบ้านเก่า
หมู่ที่เจ็ดตำบลดอนหัวล่ออำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้วนะครับ
ถ้าไปไม่ถูกก็โทรศัพท์ไปพูดคุยกับพี่เขาพี่ครับ เออไปไม่ถูกครับ
เปิดแมพก็ไม่เจอร้านอยู่ตรงไหนโทรไปได้นะครับอืม สอบถามได้เลย
ป้ายโดดเด่นเป็นสง่ายิ่งใหญ่นะดูสิคนกินเวอร์จริง
เยอะนะคนก็เยอะเวอร์ปากก็เวอร์อร่อยก็เวอร์น่ากินเวอร์จริง เอาไปลองดูไปลอง
มีเยอะเวอร์ เวอร์ไปหมดเลยนะครับเรียกได้ว่าเราไม่ได้พูดโอเวอร์จนเกินจริง
เพราะนี่คือเรื่องจริงไปทานกันได้ที่จังหวัดชนบุรี แน่นอนค่ะ